ไม่เหมือนคู่นี้ จอยลิลานีแล้วก็อเล็กธีรเดชจิ้นกันมาตั้งแต่ในจอยันนอกจอก็ยังจะจิ้นไม่ขึ้นสักที ยังไงคะคุณ
เขาว่ากันอย่างนั้นแต่จริงแล้วอาจจะจิ้นขึ้นก็ได้นะ
ก็เขาไปเที่ยวกันมาไงคุณ เขาบอกว่าไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นกันมาไม่ได้ไปกันหลายคนนะจ๊ะสองต่อสองจริงหรือเปล่าไม่รู้ไม่อยากเมาอีกแล้ว ขี้เมาจริงเลย ทำเอาแฟนๆฟินกัน
ครั้งสำหรับคู่จิ้นฟินเวอร์อย่างนักแสดงสาวจอยลิลานีและนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องอเล็กธีรเดชหลังทั้งสองแพ็คกระเป๋าบินลัดฟ้าทัวร์แดนประดิบเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาพร้อมโชว์รูปคู่ให้หลายคนอิจฉา
ตาร้อน ซึ่งก็มีบรรดาแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์เชียร์มากมายทำเอานักแสดงสาวต้องรีบแจ้งว่า
ไปกันสองต่อสองมีเพื่อนไปด้วยหลายคน
น้องคงเป็นเพราะไม่ได้ลงนานแล้ว

แต่ฝ่ายชายนำดอกไม้ไปสวัสดีปีใหม่

ว่ายังคงเป็นพี่น้องที่สนิทกันเหมือนเดิมค่ะ
จริงแต่ว่ารูปหวานไม่มีลงรูปจริงลงรูปคู่น้อยมากเลยนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่ารูปรวมอะไรอย่างนี้ค่ะ
อาจจะแบบถูกจับตามองมากกว่าค่ะ
ด้วยความที่เหมือนแบบไปด้วยกันรูปคู่จริงไม่ได้ลงด้วยกันนานมากแล้วเลยค่ะ
พอเหมือนพอมีรูปแรกที่ลงด้วยกันก็เลยเหมือนแบบมีคนเข้ามาแซว
ไม่มีค่ะไม่มีจริงค่ะ
เหมือนแบบไหว้สวัสดีปีใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
สถานะพอจะขยับขึ้นได้ยังคะพี่จอยคะ?